และเรื่องของฟ้าฝนนะคะวันนี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากฟ้าผ่าหนึ่งรายนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ชัยภูมิค่ะสองสามีภรรยาไปทำไร่มันสำปะหลัง
ก็อยู่ในพื้นที่โล่งปรากฏว่าหลบไม่ทันค่ะ
ผู้ที่เป็นสามีเนี่ยถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตนะคะเนี่ยค่ะ
ตรงจุดนี้นี่ยังมีร่องรอยอยู่เลยค่ะ นะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ครับ
คุณผู้ชมนี่คือตอนที่เขาไปถึงเนี่ยก็เจอสภาพแบบนี้เลยนะคะ
ยังมีไฟยังมีควันอยู่เลยค่ะมีคนถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตนะคะ
คุณกลิ่นทูบมาลาศรีค่ะผู้เป็นภรรยานะคะ
ก็นำร่างของนายสวัสดิ์มาลาศรีสามีที่เสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่า
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้วเล่าบอกว่าเธอกับสามี
กำลังทำไร่มันอยู่กลางไร่เลยค่ะที่ตำบลห้วยแย้ที่หนองบัวระเว
จังหวัดชายภูมิตอนนั้นฝนกำลังจะตกก็เลยชวนสามีไปหาที่หลบฝน
แต่ก็ไม่คิดว่าฝนจะตกหนักและมีฟ้าผ่าฟ้าเนี่ยมันผ่า
เธอบอกว่าเนี่ย ผ่าลงมาที่เป้ากางเกง

คือกางเกงที่เขาสวมอยู่แล้วนั่นคือเสื้อคุณผู้ชม
แต่ว่าไม่ทันเสียชีวิตแล้วเธอตั้งข้อสังเกตบอก

เพราะจุดที่ฟ้าผ่าเนี่ยคือมันพุ่งตรงไป
เป้ากางเกงของสามี

เพราะว่ามันทำจากโลหะซึ่งเป็นตัวล่อฟ้า
แล้วตัวเธอเองก็ใส่ต่างหูด้วย

ครับกระดุมใช่ไหม มันมีกระดุมเม็ดแบบเป็นเล็ก อ๋อ อ๋อ เรื่องผ้ากางเกงเนาะ อ๋อลงกางเกง

หมอหมอฉีกตรงนี้หมอฉีกนิดนึง มันใหม่ไปเบิดจากฟันปุ๊บเลย ตอนนั้นแฟนเรา
ได้สติป่ะครับ ได้สติสรุปไปเลย
อ่าเราก็สงสัยว่ามันเป็นไปได้เหรอ

ไปหาความรู้จากอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เลยค่ะ
คืออาจารย์บอกว่าที่บอกว่าถ้ามีวัตถุ

ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำเข็มขัดหน้า

อันนี้เป็นความเชื่อนะคะไม่ใช่ความจริง

จุดที่ฟ้าผ่าเกิดเนี่ยมันเกิดกับวัตถุ
และพื้นที่ทุกจุดเลยที่อยู่ใต้เงา
เมฆฝนฟ้าขนองถึงแม้ว่าจะไม่เป็นตัว

ให้คุณผู้ชมดูจุดเกิดเหตุเมื่อสักครู่

นี่ค่ะจุดที่เสี่ยงฟ้าผ่ามากที่สุด

เสาไฟฟ้า เนี่ยถ้าดูแบบนี้อืม

เขาบอกมันเป็นตำแหน่งที่ประจุบวกจากก้อนเมฆ

ไอ้ที่มันเป็นโล่งแล้วมันมีโดดเด่นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ

เคราะห์ร้ายยืนอยู่กลางไร่มัน

เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ถูกฟ้าผ่า

อันนี้ก็เป็นความรู้เพราะว่าเนี่ย

ฝนฟ้าในลักษณะแบบนี้ได้อีกนะคะ ครับ